หลายคนอยากจะรู้ตำนานของการกินเจนั้นเป็นมาอย่างไร
ดังนั้นต้องพูดคุยกับผู้หญิงคนนี้
ซึ่งถือว่าเป็นกูรูและผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมจีนนะครับ
อาจารย์จิตราก่อนันทเกียรตินะฮะอยู่ในสายกับเราแล้ว

สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเป็นแค่นักสะสมความรู้เรื่องจีนนะ
อาจารย์ครับอาจารย์ช่วยเปิดตำนานเรื่องของการกินเจ
ว่ากินเจเดือนเก้าวันที่หนึ่งถึงเก้าเดือนเก้าของจีน
มันเออกระเริกเฉพาะที่เมืองไทย
คุณจะไปหากินที่เมืองจีนฮ่องกงสิงคโปร์มาเลฟิลิปปินส์อินโดอะไรพวกเนี้ย

ถ้าที่เมืองไทยเนี่ยศาลเจ้าแห่งแรกเนี่ยจะชื่อว่าซิ่วฮกตึงที่อัมพวา
ตั้งแต่ปลายรัชกาลเนี่ยสองสามสองห้าก็คือพระเจ้าตากสิน
แล้วแห่งที่สองเนี่ยก็คือศาลเจ้ากินเจกระทู้ศาลเจ้ากระทู้ของที่ภูเก็ต
สมัยรัชกาลที่สาม สองสามหกแปด นะคะ อันนี้คือเมืองไทยเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ
ภาคกลางกินเจไม่เหมือนทางใต้ ต้นกำเนิดเนี่ยโอ้สาวแล้วลึกลับซับซ้อนมาก

บัวขาวเนี่ยมันเป็นนิกายลึกลับ แล้วก็มีอีกฉายาเรียกว่านิกายกินเจครับ
พอความลึกลับปุ๊บเฮ้ยมันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่อะ

หกร้อยสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหมันเก่าแก่ยาวนาน
แล้วมันก็ในความลึกลับนาน
โผล่โผล่ story มาทีนึง
แต่พวกที่อ่านพวกคอกำลังภายในอะ
จะต้องรู้จักชื่อพรรคพรรคบัวขาว
แบงค์กาจะต้องได้ยินเอ้ยมันมีแบบพักเอ่อ

เป็นจอมยุทธทั้งหลายใช่ไหมฮะ
ถูก พวกนี้คือถ้าในแง่ของจอมยุทธ
มันคือการถือศีลกินเจเพื่อให้คงกระพันชาตรี
โอเคป่ะแล้ว พอพุทธศาสนาเข้าจีนครับ
มันก็ mix up คือหมายว่าเฮ้ยใครมีอะไรดี
เฮ้ยฉันก็เอามาใส่ใครมีอะไรดีฉันก็เอา
โดยในทางเมืองไทย ภาคกลางขึ้นไป

ว่า เอ่อการกินเจเนี่ยโอ้เขาก็จะต้องมาไหว้ปักเต่าบ้อก็คือ ครับ
เจ้าแม่ดาวเหนือ แล้วก็กิวอ๋องฮุดโจ้
ก็คือหรือกิวอ๋องไตตีก็คือเทพเจ้าเก้าองค์
ทางพุทธ มหายานก็หมายถึงว่าอ่าพระพุทธและพระพุทธเจ้าเจ็ดองค์ครับ
พระโพธิสัตว์สองพระองค์นะเอออยากจะโปรดสัตว์
ด้วยการแบ่งภาคพระองค์เองเป็น ดาวเก้าดวงดาวนพเคราะห์เก้าดวง
แบ่งภาคเป็นเทพเจ้าเก้าองค์ ครับ
โดยเก้าเดือนเก้าเนี่ยเป็นวันเกิดปักเต่าบ้อ
แล้ววันที่หนึ่งถึงเก้านะก็คือ เนี่ยค่ะเอ่อโอรสปักเต่าบ้อเทพเจ้าเก้าองค์ลงมาบนโลก

ภาคกลางเป็นสายพุทธ ทางใต้เป็นสายเต๋าฮกเกี้ยน
สายขาวฮกเกี้ยนก็โยงไปถึงพรรคบัวขาว
โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยภาคกลางเนี่ยกินเจแล้วคุณไปไหว้ปักเต๋าบ้อเทพเจ้าเก้าองค์ครับ
เช่นที่วัดเล่งเน่ยี่ก็จะมีตั้งองค์ชัดเจนเลย
แต่ทางใต้เนี่ยจะเป็นสายเต๋าฮกเกี้ยน

จะไม่ได้เห็นปักเต่าบ้อกับเทพเจ้าเก้าองค์
ไว้ แล้ว เฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้นที่จะรับธูปของคุณไปปักที่กระถางธูป ครับ
นี่คือ ความต่างชัดเจนนะใน การชุดตั้งเจ้าของทางกรุงเทพกับทางภาคกลางกับภูเก็ต ครับเออครับ
เพราะฉะนั้นพอคุณถามตำนานปุ๊บโอ้เรายากเว้ย
มันนอกจากจะเกี่ยวพันธุ์เรื่องความเชื่อเรื่องของการเมืองการปกครอง
เรื่องของวัฒนธรรมมันมีหลายอย่างที่ผสมอยู่ในนั้นใช่ไหมอาจารย์ฮะ
ท้ายสุดนี้อาจารย์อยากจะฝากถึงผู้ที่ถือศีลกินเจในช่วงนี้อย่างไรบ้างเชิญอาจารย์ฮะ
เอ่อถ้าในในส่วนตัวนะ กินเจมีหลายระดับ คุณจะถือศีลก็ได้ไม่ถือศีลก็ได้
แต่พี่จิตรามองว่ากินเจทีไรเนี่ยตัวมันเหมือนได้ล้างท้อง
คืออย่ากินแต่แป้งนะ กินผักกินอะไร แล้วมันจะทำให้ เอ่อ การขับถ่ายเนี่ยดีมากเลย
แต่ปกติเนี่ยเรากินเนื้อสัตว์กินอะไรเนี่ยเอ่อของมันจะเป็นเป็น body เหมือนเหมือนเหนียวเหนียวอะ
แต่พอช่วงกินเจปุ๊บโอ้โห ถ่ายง่ายเบาโล่ง
นะคะ เพราะฉะนั้นก็เขาก็มีมุมดีของเขาเพียงแต่ว่ามันจะหิวบ่อย
คุณอาจจะต้องเตรียมเอ่อของตุนไว้กินเวลาหิวตลอดวันนิดนึง
ขอแนะนำให้ลองลองเมนูเจที่คุณไม่เคยทานแล้วก็ถามที่มาวัตถุดิบ
แล้วก็ค่อยๆทานเจอย่างน้อย มันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
มันเป็นเรื่องที่ดีกับชีวิต ถ้าคุณ ทำได้ดี ครับ
เอาละครับต้องขอขอบคุณอาจารย์จิตรานะฮะวันนี้มาเล่าเรื่อง
บอกกล่าวเรื่องของตำนานของเทศกาลกินเจให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน
ขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ